พิธีกรหนุ่มคนนี้ค่ะดีเจแมนค่ะนะคะ
เห็นบอกว่าจัดรายการแฉเทปเดียวกับดีเจมะตูมนะคะเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคมที่ผ่านมาค่ะ

ไม่ใช่อะไรนะดีเจแมนนางน้อยนางมีลูกเล็กไง

เมื่อวานนี้นะคะก็ได้โพสต์ผลตรวจโควิดสิบเก้าของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะ
เป็นการตรวจรอบที่สองซึ่งผลออกมาเป็นลบค่ะ
ไม่พบเชื้อหลังจากกักตัวครบสิบวันค่ะ
ทั้งนี้นะคะเจ้าตัวเขียนแคปชั่นแบบนี้เลยคุณผู้ชมว่า
จะขอกักตัวเองต่ออีกสี่วันค่ะ
เพื่อให้ครบสิบสี่วันแล้วก็จะคอยเฝ้าระวังดูอาการ
จึงเรียนมาเพื่อทราบนะคะระวังตัวด้วยนะครับทุกคน

แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ด้วยนะคะ

สำหรับคุณเอสกันตะพงนะคะ

คือเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานี้นะคะ
พี่เอสเขาก่อนหน้านี้ไปดูลูกคลอดที่เยอรมัน
มาก็ได้เวลาแล้วลูกโตแข็งแรงแล้วก็หอบลูกหอบภรรยาบินกลับมาจากเยอรมันกลับมาอยู่ที่เมืองไทย
หลังจากภรรยาไปคลอดลูกอย่างที่บอกไปว่าไปคลอดตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะพี่เอสก็ได้โพสต์คลิปวีดีโอตอนที่มีเจ้าหน้าที่จากทางโรงพยาบาลนะคะเดินทางมาทำการตรวจหาเชื้อโควิด
ตอนนี้ก็จากภาพที่เห็นในคลิปก็เป็นบริเวณหน้าโรงแรม
ประกอบไปด้วยตัวหนุ่มเอสเองแล้วก็ภรรยานะคุณคริสติน่าค่ะและลูกสาววัยสามเดือนเศษค่ะชื่อว่าน้องวาเลนติน่าค่ะ
กำลังน่ารักน่าชังเลยนะทั้งสามคนเนี่ยบินกลับมาจากเยอรมันได้สักพักใหญ่แล้ว
ก็ทำการกักตัวอยู่ที่บ้านเป็นเวลามากกว่าสิบห้าวันแล้วค่ะ
ก็เลยหลังจากนั้นตัดสินใจทำการตรวจหาโควิดไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคมนี้เองนะคะ
ก็ได้แจ้งในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมว่าผลออกมาแล้วเป็นลบทั้งครอบครัวไม่พบเชื้อโควิดค่ะ
โดยพี่เอสนะคะก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งที่มีเจ้าหน้าที่มาตรวจโรค
แล้วก็เขียนแคปชั่นบรรยายเหตุการณ์ไว้ทั้งหมดเลยนะคะ
แล้วก็เอ่ยชมลูกสาวตัวจิ๋วด้วยบอกว่าแหมสามเดือนเองแต่เก่งมากเลย

คอมเมนต์ก็คนเข้าไปชื่นชมกันเยอะแล้วค่ะ
ว่าน้องวาเลนติน่าน่ารักน่าเอ็นดูนะฮะ
เดือนหน่อยเองแต่ก็อดทนกับสถานการณ์ที่ต้องเจอนะ
ถ้าภาษาชาวบ้านเรียกว่าหน้าชัดมากเนาะลูกสาวคุณเอสนะคะ
แต่ว่าทำถูกต้องแล้วนะนะคะ ทั้งกักตัวแล้วก็ตรวจแม้ว่าจะเป็นลูกเล็กก็ตามแต่แต่ก็ทำตามกฎเลยทุกอย่างเลย ค่ะก็
เพื่อความมั่นใจของตัวเองแล้วก็คนอื่นด้วยนะคะเวลาไปไหนเนี่ยจะได้มีความมั่นใจมากขึ้น
จากเรื่องโควิด สิบเก้า คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเราต่อกันที่เรื่องดราม่าดราม่าที่ชาวเน็ตก็สงสัยกันดีกว่า
แม่โบแวนด้าค่ะ คือเมื่อคืนนี้นะแม่โบแวนด้าก็โพสต์แบบโพสต์หนึ่งที่บอกว่าตัดสินใจรับงานพลาด
อุ้ยก็เป็นประโยคที่ค่อนข้างแรง ใช่ หลายคนก็เป็นห่วงนะ บอกว่าแม่โบงานเข้าอีกแล้วเหรอ
ใช่โพสต์ข้อความนี้ค่ะบนพื้นหลังสีดำนะว่าวันนี้เป็นวันที่แม่ตัดสินใจพลาดในการรับงานแล้วก็รู้สึกผิดจริงๆ
สิ่งสำคัญในการทำงานคือสัจจะนี่ค่ะเท่านั้นแหละค่ะเหล่าแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์เลยนะ
ให้กำลังใจแม่โบกันยกใหญ่เลย บ้างก็บอกว่าดูรายการพอดีรู้สึกไม่โอเคกับคำถาม
เขาบอกว่ามีคำถามบางช่วงบางตอนเนี่ยค่อนข้างเซ็นสิทีฟแล้วก็ไปถามน้องมะลิ
แล้วก็มีชาวเน็ตเข้ามาถามนะว่ารายการอะไรแบบนี้ก็สงสัยกันไปนะคะพิธีกรถามว่าอะไรนี่มีการบอกแบบนี้ด้วย
ก่อนที่จะมีอีกหลายคนเขามาบอกว่าโอ้สงสารน้องมะลิจังเลยในถ้าใครได้ดูรายการนะนะ
ก็ค่อนข้างสังเกตว่าน้องมะลิเนี่ยค่อนข้างที่จะเก็บอารมณ์เหมือนกัน เออนิ่งๆนะคะ แล้วก็มีคนบอกว่าชื่นชมความเก่ง นิ่ง
และความแกร่งของน้องมะลิด้วยนะ แล้วก็ให้กำลังใจแม่โบค่ะ บางคอมเมนต์บอกว่าโอ้เห็นสีหน้าแม่ในรายการแล้วไม่ค่อยโอเคเลย
ดูแม่เนี่ยคงเสียใจมาก แล้วก็มีคนบอกว่าพิธีกรเนี่ยก็ยังถามอีกถามย้ำอีกแบบ นั้น แม่ โบอาจจะตกใจกับคำถามนะ
ด้วยความว่าเขาบอกว่าเป็นรายการสด เอาแหละหลายคนก็สงสัยเอ๊ะรายการอะไรเนาะนะคะเราก็เข้าไปสืบเสาะก็พบว่าเมื่อวานนี้น้องมะลิแล้วก็แม่โบเขาไปร่วมพูดคุย
แล้วก็โชว์ผลงานเพลงซิงเกิลแรกของลูกสาวเขาของน้องมะลินะผ่านรายการสดรายการหนึ่งย่านอโศกค่ะ
รายการดังกล่าวเนี่ยยังไม่มีการลงคลิปให้ดูย้อนหลังนะ เทปก่อนๆเนี่ยเทปอื่นๆเนี่ยเขามีการให้ดูคลิปย้อนหลัง
นี้เห็นบอกว่ากระแสด้านลบค่อนข้างเยอะก็เลยตัดปัญหาไม่ ก็เลยยังไม่ได้ลงไป ไม่ลงเทปนะคะอะแล้วก็ถัดมาอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ

แล้วก็ชูนี่นะคะสองนิ้วแบบนี้เป็นสัญลักษณ์ว่าสู้
แล้วก็แท็กไปหาสามีผู้ล่วงลับด้วยคุณปอทฤษฎีนะคะ
ชาวเน็ตเช่นเคยค่ะก็มาให้กำลังใจว่าบอกว่า
แม่โบสู้นะเดี๋ยวปัญหามันก็ ผ่านไป ใช่
แต่ต้องยอมรับนะคะว่าแม่โบเนี่ยเป็นคุณแม่สุดสตรองนะ
คือดูแลลูกนะคะแล้วก็ทำหน้าที่ทั้งพ่อและแม่นะคะ
แบบว่าดีที่สุดแล้วนะคะไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะคะ